แต่ว่าเดี๋ยวพาไปอีกหนึ่งที่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีการจัดงานบำเพ็ญกุศลศพที่ค่อนข้างจะแปลกแหวกแนวหน่อยเพราะว่าเจ้าภาพค่ะเขานำรถแห่มาแล้วก็เปิดเพลงรำวงแล้วก็มีการร่ายรำกันสนุกสนานเพลิดเพลินเหมือนกับเป็นงานรื่นเริงเลยล่ะค่ะ
เฮ้ย เอางี้ เลยเหรอ เคย เห็นแต่รำหน้านาค อันนี้ รำหน้าศพ อ่าเนี่ย ค่ะ อย่างนี้ เลย ใช่ อันนี้ ใช่รำหน้าโลงศพนะคะ คือต้องบอกก่อนว่า ผู้ตายเนี่ยสมัยที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยเขาชื่นชอบการ รำวงเป็นชีวิตจิตใจ ก็เลยมีบรรยากาศงานออกมาแบบนี้แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศงานบำเพ็ญกุศลศพโอ้ เออ อ๋ อ ของนางวิลาศทองนาคอายุหกสิบเก้าปีหรือป้าลาดนะคะจัดขึ้นในวัดทายิการาม
ตำบลการเกษอำเภอเชียนใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชบรรยากาศก็จะดูคึกครื้นรื่นเริงกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ที่เห็นคุณป้าแต่ละท่านโยกย้ายใส่สะโพกกันไป
แต่ละท่านก็ปล่อยลีลาออกมาสุดเวียงสุดสวิงริงโก้
เหมือนกับว่าเต้นอยู่บนเวทีรำวงกันเลยทีเดียวไปชมลีลากันดูจ้า

คุณป้าคนนี้ก็เป็นเพื่อนกับป้าลาดอีกทีนึง
สำหรับป้าลาดนะคะตอนที่คุณป้ายังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ก็มักจะชวนเพื่อนเดินสายทำบุญกัน
แล้วสิ่งที่ไม่พลาดเลยก็คือการที่ไปรำวง
งานไหนมีเวทีนะ
ป้าลาดจะชวนเพื่อนออกสเต็ปแดนรำวงทุกงานเลย

ญาติญาติเพื่อนก็เลยจัดรำวงมาเปิดในงานแบบนี้
เพื่อเป็นการร่วมอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายให้กับป้าลาด
ก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจศพป้าลาดในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ
แต่ยังไงซะความสนุกสนานแบบนี้มันเป็นความต้องการของเจ้าภา
เขาอยากจะให้ผู้ตายมีความสุขในช่วงสุดท้ายของชีวิต
แต่ทางตลอดข่าวของเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาในโอกาสนี้ด้วยนะคะ